การนี้นะคะที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีในหน้าค้าที่ดินถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จก็หลบอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ล้อมเกลี้ยกล่อมสุดท้ายยอมออกมามอบตัว
แล้วเขาก็บอกว่าสาเหตุที่ยิงในหน้าค้าที่ดินเสียชีวิตเนี่ยนะ
ก็เพราะว่าเขาฝากให้ผู้เสียชีวิตเนี่ย
เอาที่ดินของเขาไปจำนองให้หน่อยเขาอยากได้เงิน
เพราะเขาป่วยภรรยาป่วยเป็นมะเร็งด้วยตัวเขาเองก็ป่วยด้วย
สุดท้ายเนี่ยพอผู้เสียชีวิตนำโฉนดที่ดินไปจำนองให้
จำนองเสร็จไม่เอาเงินมาให้เขาทวงถามก็ไม่ได้รับคำตอบ
แล้วก็ไม่ได้เงินก็เลยก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ตำรวจภูทรเมืองเพชรบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะ
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะเสียชีวิตอยู่ในบ้านเลขที่เจ็ดสิบ
อยู่ในตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองเพชรบุรีเป็นบ้านชั้นเดียว
เปิดเป็นร้านรับทำโครงหลังคาเหล็กอะค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายเอกอนันต์เกตแก้วอายุสี่สิบ
เขาก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้านนะคะเขาเป็นเจ้าของบ้าน
ตำรวจชุดปฏิบัติการสายตรวจสภ.เมืองเพชรบุรี
ก็ใช้โทรโขงอะค่ะเกลี้ยกล่อมว่าทิ้งอาวุธนะมอบตัวเถอะ
ประมาณสักยี่สิบนาทีสุดท้ายผู้ก่อเหตุมอบตัวนะคะ
นี่นะคะ นายเอกอนันต์เกตแก้วคนนี้นะคะ
แล้วก็มีปืนที่ใช้ก่อเหตุค่ะปืนเก้ามอมอหนึ่งกระบอก
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวแล้วก็ตรวจสอบในบ้านอย่างละเอียดนะคะ
ลานหน้าบ้านนะคะพบศพนายณัฐวัฒน์ผ่องพันธ์อายุ
ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องสี่แผลขาซ้ายสี่แผลที่เอวอีกแผลหนึ่ง
ที่มือขวาอีกหนึ่งแผลที่ก้นซ้ายหกแผลนะคะ
นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่แล้วก็ใกล้ๆกันมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมสิบสามปลอก
หัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันเจ็ดหัวตกกระจายอยู่เกลื่อนพื้นนะคะ
ตัวนายเอกอนันต์ผู้ก่อเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายนัทวัฒน์ผู้เสียชีวิตนำโฉนดที่ดินของเขาไปจำนอง
เพราะว่าเขาร้องขอว่าเออช่วยเอาที่ดินไปจำนองให้หน่อย
แต่พอจำนองเสร็จได้เงินแล้วกลับไม่เอาเงินมาให้เขา
ซึ่งผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาก็ป่วยภรรยาก็ป่วยภรรยาเป็นมะเร็ง
อยากได้เงินมารักษาตัวพอทวงถามเรื่องเงิน
ถูกนายนัทธวัฒน์ผู้เสียชีวิตปฏิเสธตลอด
ก็เลยรู้สึกเครียดนะคะนี่ผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่าเป็นแบบนี้
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุนะคะ ให้นายนัทวัฒน์มาหาที่บ้าน
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้เป็นในหน้าช่วยขายที่ดินให้หน่อย

บะมาโตโยต้าวีโก้สีบรอนทองทะเบียนบ่อใบไม้บ่อใบไม้
สี่หนึ่งหนึ่งสี่เพชรบุรี พอไปถึง เขาถามเรื่องเงินเลย
เรื่องเงินเดิมอะนะคะที่บอกว่าให้ช่วยเอาโฉนดที่ดินไปจำนองให้หน่อยเนี่ย
จำนองเสร็จแล้วทำไมเขายังไม่ได้เงินเถียงกันในประเด็นนี้ค่ะ
นายนัทวัฒน์พูดจาลักษณะคล้ายกับท้าทาย
อืมบอกว่าถ้าอยากได้เงินคืนก็ไปฟ้องศาลเอา
อันนี้ผู้ก่อเหตุเขาบอกนะคะครับก็เลยยิ่งทะเลาะกันหนักขึ้น
ผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาก็โมโหโมโหมากก็เลยเอาปืนเนี่ยกระหน่ำยิงใส่นายนัทวัฒน์
ล้มลงเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุค่ะ
ผมขายมันเอาไปจำนองแล้วมันรอดตังค์ผมหมดเลย แล้วผมเป็นอย่างนี้ผมจะอะไรอะ
พูดง่ายอะแล้วเมียผมก็เป็นมะเร็งเนี่ยดูดิ
หลอกมันว่าไงไหมอยากได้ไปฟ้องเอากูจะไปฟ้องกับที่ไหนกูเดินยังไม่ไหวเลยไหม
ก็เลยบอกเฮ้ยกูมีที่ส่งแปลงมาเอาที่นี่ ไม่งั้นมันก็ไม่มา
นี่นะคะ นายเอกอนันต์ผู้ก่อเหตุบอกแบบนี้บอกตัวเขาเองเนี่ย
ก็เดินไม่ค่อยจะไหวเห็นลักษณะการเดินไหมค
คือเหมือนกับเขาเป็นอำมพลึกอะ
ขยับตัวไม่ค่อยได้ นี่เห็นไหมต้องประคองเนี่ย
ใช่แล้วภรรยาเขาเป็นมะเร็งครับนี่ค่ะวันนี้นะคะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
ครอบครัวของนายนัทวัฒน์ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับลูกสาวของนายเอกอนันต์ผู้ก่อเหตุ
ลูกสาวผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลสั้นว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านเลย
ก็มีแค่ตัวพ่อที่เป็นผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเขาอยู่กันสองคนเขาทะเลาะกันสองคน
ก็ไม่มีใครรู้ว่าถี่มาถี่ไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
บ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้
แต่ทางครอบครัวยังไม่เห็นภาพเพราะหลังเกิดเหตุตำรวจก็ถอดเมมโมรี่ของกล้องวงจรปิดไปทันที
ตำรวจก็นำไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะ
นางเพ็ญพักเกรดแก้วก็ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนที่สภ.เพชรบุรี
ครับ แล้วก็ไปคุยเรื่องของการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
นางเพ็ญพักบอกว่าทางพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
พรุ่งนี้จะส่งตัวนายเอกอนันต์ฝากขังต่อสารจังหวัดเพชรบุรี
ตัวเธอได้เตรียมหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวเอาไว้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอไม่รู้ว่าใครเป็นคนนัดใครว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
เพราะเธออยู่บ้านอีกหลังนึงกับลูกสาวแต่สำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นในหน้าที่นำที่ดินของครอบครัวเธอไปจำนองจริงๆ เธอก็ยืนยันเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ว่าเมื่อเดือนก่อนเนี่ยตัวเธอกับสามีติดต่อนายนัทวัฒน์ว่าช่วยหน่อย
ช่วยเป็นธุระนำที่ดินไปจำนองให้หน่อย
เก้าแสนบาทก็ทำเอกสารจำนองอะไรกันเสร็จสับเรียบร้อย
นายนัทวัฒน์ไม่ยอมเอาเงินมาให้อ้างว่าติดเอกสารบ้างแหละ
ติดในหน้าอีกคนบ้างแหละมีการรับโฉนดไปจำนองอีกทอดนึงคืออ้างหลายอย่าง
โอนเงินมาให้สักทีแล้วก็บ่ายเบี่ยงเรื่องการเงินมาโดยตลอด
ตัวเธอกับสามีพยายามทวงเงินได้มาสองแสนบาทครับ
อีกเจ็ดแสนบาทที่เหลือนายนัทวัฒน์บอกว่ารอก่อนนะ
แต่ถ้าอยากได้เงินเนี่ยจะได้แค่หกแสนกว่าบาทนะ
เพราะว่าต้องหักค่าดำเนินการค่าดอกเบี้ยด้วย ต้นเดือนที่ผ่านมานายณัฐวัฒน์
ให้เช็คมาขึ้นเงิน พอเอาเช็คไปขึ้นเงินอ้าวเช็คเด้ง
ก็โทรศัพท์ไปสอบถามกลายเป็นติดต่อไม่ได้เลย
มีในหน้ามาให้แทน ให้แนะนำให้รู้จักแล้ว
เอาเรื่องไปทำให้เราอย่างเงี้ยนี่ถ้าเขาไม่โกงเขาต้องเอาเงินให้เราเท่าไ
ใช่ รวมแล้ว มันก็หลายแสนอะที่ว่า แต่ยอดยอดที่ทั้งจำนอง
ทั้งขายฝากมันรวมแล้วตกเก้าแสนกว่าเนี่ย
แต่เราใช้ได้ไม่ถึงสองแสนอะ ได้ยิน ประโยคนั้นอะ
โทรศัพท์เครื่องคนอื่น เพราะเราโทรแล้วเขาไม่รับเลย
ให้ในหน้าอีกคนโทรให้อย่างเงี้ยเขาว่าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาเอง
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับเราเขาก็พูดหวานแหละ
ว่าเดี๋ยวมาหามาคืนให้นะหาในทุนอยู่เดี๋ยวได้ในทุนแล้วเดี๋ยวก็จบ
แต่ผัดมาเรื่อยมาเรื่อยนานหรือยังที่ผัดมาครับก็เกือบเกือบเดือนแหละ
เขาทำสัญญาเงินกู้ให้พี่เซ็นเช็คให้พี่แต่พี่ไปขึ้นเช็คไม่ได้ตั้งแต่กลางเดือนที่แล้ว
เช็คมันเด้งอะถ้าเกิดเราได้วงเงินแค่สองแสนอะ ได้แค่สองแสน สองแสน
อีกเจ็ดแสนกว่าบาทไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เงินที่เหลือไม่ได้
เพราะว่าตอนแรกก็บอกเขาให้เราหกแสนฝาที่เหลือเขาบอกเดี๋ยวไปหักเป็นค่าดอกที่เขาต้องไปจ่ายก่อนระหว่างรอการขาย
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เขาก็ย้อนกลับมาเอาตังค์ที่ว่าไอ้หกแสนนี้ไปเนี่ยมันน่าเจ็บใจ
นี่นะคะก็เป็นข้อมูลจากทางฝากฝั่งของตัวผู้ก่อเหตุและภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ

ส่วนศพของนายณัฐวัฒน์ค่ะครอบครัวก็ประกอบพิธีทางศาสนาให้ที่วัดหนองจอกนะคะที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวนุจรีผ่องพันธ์อายุสามสิบเก้าบอกว่าติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะคะ
โดยเฉพาะคำพูดจากฝั่งของผู้ก่อเหตุนะคะที่บอกว่าสาเหตุที่ยิงก็เพราะว่าสามีเธอไม่ยอมให้เงิน
แล้วก็บอกว่าถ้าอยากได้เงินให้ไปฟ้องศาลเอาเนี่ยนะตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่ามั่นใจว่าสามีไม่พูดจาแบบนั้นแน่
เพราะว่าสามีเป็นคนพูดจาภัยร้อแล้วก็ประนีประนอมกับคนที่ทำธุรกิจด้วยทุกคน
ตัวนายนัทวัฒน์ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะก็มีอาชีพเป็นในหน้ารับซื้อรับจำนองที่ดิน
แต่ว่าเพิ่งทำอาชีพนี้ได้ไม่นานนะคะระหว่างที่เป็นในหน้าเนี่ยก็มีเครดิตดี
มีลูกค้าติดต่อให้ฝากขายฝากที่ดินอะไรเยอะเลยไม่เคยมีปัญหาเรื่องหนี้
เงินมาก็ให้ลูกค้าไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเบี้ยวลูกค้าแน่นอน
อันนี้ภรรยาของผู้เสียชีวิตยืนยันแบบนี้ค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะก็เคยทำงานอยู่
ทำงานโรงแรมเป็นพนักงานปกติแล้วช่วงหลังเนี่ยคือเขาก็มาเส้นทางนี้เป็นในหน้าค้าที่ดินเขาก็แจ้งว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบงานที่เขาทำอยู่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่า เป็น ปัญหากับใครแล้วก็เรื่องอะไร เราคิดว่ามันมันมันไม่ใช่อะค่ะเพราะว่า เออฝ่ายเราเป็นฝ่ายเสียหายอะ
แล้วก็ คนของเราเสียชีวิตไปแล้วเขาไม่สามารถออกมาแบบโต้แย้งอะไรได้เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

แฟนพี่เขาจะไม่เป็นคนพูดร้ายกับใครค่ะแล้วยิ่งถ้าเขาไปอยู่นะจุดตรงนั้นน่ะ
และเป็นที่ของผู้ก่อเหตุโดยตรงคือเป็นบ้านของเขาเลย
แล้วก็มีแบบคนของเขาอยู่ในนั้นเลยเขาจะไม่พูดร้ายอย่างนั้นเด็ดขาด
เพราะโดยปกตินิสัยเขาแล้วเขาเป็นคนพูดเพราะเขาไม่พูดร้าย
ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจสอบปากคำ
แล้วก็ให้บอกความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพื่อให้คดีนี้กระจ่างนะคะ
ว่าสามีเธอยั่วยุจริงหรือไม่อย่างไร มีใครที่พอจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้บ้าง
เพราะว่าตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าสามีเธอไม่พูดจาแบบนั้นแน่
ไม่น่าจะเป็นอย่างที่ตัวผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลกับทางตำรวจแล้วก็กับสื่อนะคะ
ทางพลตำรวจรีอุทัยกวินเดชาธรผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรี
ก็เลยบอกว่าคือเบื้องต้นเนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้ผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพ
ตำรวจก็ควบคุมตัวดำเนินคดีปืนก็มีการตรวจสอบขยายผลเพิ่ม
ที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยนะคะก็มีใบทะเบียนการครอบครองถูกต้อง
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ